คลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะเกิดขึ้นที่ท่าสารานครศรีธรรมราชจะบอกว่าโหดมากเลยนะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามเลยนี่จะมาเคลียร์หรือจะมาฆ่าสองผัวเมีย
ควงปืนมาคนละกระบอกไปเคลียร์กับเพื่อนของเมียค่ะ

ต้องมึงเอาพวกมาทำอะไรนี่ ปืนมายิงนี่ปืนนี่ แล้วต้องกูมีใครมั้ง
งงไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือผัวเมียคู่นี้เห็นไหมมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ

บอกว่าจะมาเคลียร์กับคนที่ถ่ายคลิปครับฝั่งเมียเป็นเพื่อนกับ
คนที่ถ่ายคลิปคือถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องควงปืนมา
เคลียร์กันแบบนี้นะคะ คนที่ถ่ายคลิปเขาบอกว่าเขาเนี่ยตกลงกับ
ฝั่งผู้หญิงก็คือคนที่ควงปืนมากับผัวเนี่ยนะคะบอกว่าตก
ลงกันจะมาฉีดโบท็อกเดี๋ยวจะเอาเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนแล้วตกลง
เรื่องของค่าใช้จ่ายเสร็จสับเรียบร้อยปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งอะเอา
เพื่อนอีกคนนึงพ่วงมาด้วยแต่จะใช้ราคาเดิมก็เลยตกลงกัน
ไม่ได้สุดท้ายทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จปุ๊บฝั่งผู้หญิงที่ควง
ปืนมากลับไปตามผัวของตัวเองมาคราวนี้ไม่ได้มามือเปล่าผัว
กระบอกเมียหนึ่งกระบอกค่ะจะมาเคลียร์กับคนที่ถ่ายคลิปนะคะเป็นเรื่อง
เป็นราวเลยคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าโชคดีมากบ้านหลังเนี้ยบ้านหลัง
ที่เธอถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะคะเนี่ยมุมจากที่เรามองออกไปเนี่ยนะคะ มีคุณยายอยู่
คนคนแก่อยู่ถ้าเกิดว่าคุณลุงคุณป้าซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
ไม่มาห้ามยื้อแย่งปืนไปนะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไอ้เคลียร์ที่
ว่าเนี่ยจะจบลงท้ายด้วยอะไรด้วยเสียงปืนหรือเปล่าด้วยว่าคนมี
ชีวิตเสียชีวิตหรือเปล่านี่ค่ะเห็นไหมฮะวงกลมแบบนี้นะคะแล้วเอาปืนกระ
บอกเนี้ยตบหน้าคนที่ถ่ายคลิปด้วยนะผู้ชายอะ โหดจริง โหดจริงฮะ
อะไรจริงเลยท่าสาราที่นครศรีธรรมราชนะคะตำรวจในพื้นที่
ต้องตรวจสอบด้วยนะคะปืนมีทะเบียนหรือเปล่าพกพาไปในที่
สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยชาวเน็ตรุมด่ายับงาน
นี้โดยเฉพาะเรื่องของกรณีที่คุณใช้ความรุนแรงเอาปืนไป